ลูกศิษย์คนสนิทของสมเด็จช่วงก็
ออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าสมเด็จช่วงก็เปรยๆเหมือน
กันค่ะบอกว่าปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวน
การและไม่ยึดติดนะคะ ส่วนบรรยากาศที่วัดปากน้ำ
ษีเจริญตลอดทั้งวันนี้ก็ยังคงเป็นไปอย่างปกติค่ะ
บรรยากาศที่วัดปากน้ำภาษีเจริญตลอดทั้งวัน
ยังคงเป็นไปตามปกตินะคะ
ถึงแม้วันนี้จะมีการชี้มูลคดีรถหรู

สมเด็จช่วงเจ้าอาวาส
ซึ่งในช่วงเช้าสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ลงมาทำวัดเช้าร่วมกับพระสงฆ์และสามเณร

ก่อนที่จะกลับเข้าไปในกุฏิกาญจนารัฐ
โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
สำหรับวัดปฏิบัติของพระภิกษุสามเณรภายในวัด
ยังคงเป็นเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมา
หลังจากทำวัดเช้าเรียบร้อยก็ได้แยก
ไปศึกษาพระธรรมและทำวัดเย็น แต่ช่วงสายมีบรรดาลูกศิษย์ของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ทยอยเดินทางมาที่วัดเพื่อแสดงพลังศรัทธาให้กำลังใจสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เพราะเชื่อมั่นว่ามีความเหมาะสม
ที่จะเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
ภายหลังเสร็จสิ้นการแถลงข่าวของทาง ดี เอส ไอ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้สอบถามความรู้สึก

สมเด็จช่วงจากลูกศิษย์คนสนิทคนหนึ่งนะคะ

ย้ำอะไรเป็นกรณีพิเศษบอกเพียงว่าให้ปล่อยไปตามกระบวนการไม่ยึดติดและให้ยึดตามคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเรื่องของหลักธรรมที่จะทำให้เกิดความสุขทั้งทางกายและทางใจให้พูดทำคิดชอบ
ประกอบด้วยเหตุและผลอันเป็นหลักธรรมพื้นฐานของชาวพุทธ